เพราะว่าผู้หญิงคนนึงไปแจ้งความ

กลุ่มที่ทำธุรกิจอาหารเสริมด้วยกัน

ด้านคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะก็บอกว่า

เป็นการทะเลาะวิวาดกันธรรมดานะคะ
โดยเรื่องราวนี้นางสาวนัชชารัตขันมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ

ไปที่สถานีตำรวจนครบานสุทธิศาล
ติดตามความคืบหน้าคดีที่นายนัทพงศ์โพสุการหรือว่ากิจ
และนางสาวกฤษณาภาคภูมิจิตหรือว่าปัน
เป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ
แล้วก็พวกอีกสามสิบคนรุมทำร้ายร่างกาย
เมื่อกลางดึกวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็คือคืนวันศุกร์นะคะ
เจ้าตัวเนี่ยเล่าว่า เจ้าตัวกับคู่กรณีเนี่ยเคยทำงานร่วมกัน
แล้วก็เพิ่งลาออกไปได้สักพักหนึ่ง
จนเมื่อคืนวันศุกร์ทั้งตัวคุณนัชชาแฟนแล้วก็เพื่อน
ไปนั่งทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งแถวรัชดา
หลังจากนั้นค่ะก็มีกลุ่มคู่กรณีเดินเข้ามาในร้าน
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรยังยกมือไหว้อยู่เลยยังทักทายอยู่เลย
ผ่านไปไม่นานถูกจิกจิกศีรษะเลยนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มผู้ชายมารุมกระทืบ
สาเหตุเขาบอกว่าไม่พอใจที่ตัวคุณนัชชาเนี่ยไปโพสต์แคปชั่นใน เฟซบุ๊ก
เหมือนกับมีการต่อว่าไปฟังเสียงกันค่ะ
คุณกิจเด่นนภพทุบโต๊ะแล้วบอกว่ากูไม่พอใจ

แล้วน้องผู้ชายก็ถามว่าไม่พอใจเรื่องอะไรครับพี่
แล้วเขาหันมาหาหนูว่ากูไม่พอใจมึงด้วยเหมือนกัน
หนูก็เลยถามเขาว่าพี่ไม่พอใจอะไรหนูคะไม่พอใจหนูเรื่องอะไร
เขาบอกว่ากูไม่พอใจที่มึงลงแคปชั่นแบบนั้น
ซึ่งหนูก็ถามว่าแคปชั่นนั้นแคปชั่นไหนคะ
เขาบอกว่าแคปชั่นอะไรสามสี่ปีของมึงนั่นแหละกูไม่พอใจมึง
คุณปันก็คือจิกหัวหนูด้านหลังคือหนูก็ไม่ได้ทำอะไร
หนูก็นั่งอยู่เฉยก็จิกไปด้านหลังอะค่ะจิกไปเลย
และด้วยความที่หนูเป็นผู้หญิงต้องอยู่แล้วคือต้องมีโมเมนต์ที่เอามือเหวี่ยงไปอยู่แล้ว
คือกะแบบว่าผลักเขาออกไป แต่ช่วงที่หนูกำลังจะผลักเขาออกไปอะ
มีกลุ่มผู้ชายที่นั่งทั้งหมด เริ่มมาหิ้วตัวหนูไปด้านหลังแล้ว
แล้วเริ่มแบบลุมพูดตรงว่าวินาทีนั้นเห็นแค่เท้ามือเป็นผู้ชายหมดเลย
แล้วก็แบบ กระทืบ หนูด้วยที่หนูอะ ไม่ได้เป็นรอยเยอะ
ไม่ใช่ว่าข้างในหนูไม่เป็นเพราะว่าหนูอะพี่เชื่อป่ะ
แม้กระทั่งอะกางเกงหนูยังไม่หนูยังไม่อยากถอดเลยเพราะแม่งเจ็บ
นี่แหละค่ะก็หลังจากที่คุณนัชชาเล่าให้ฟังนะคะ
ก็บอกด้วยบอกว่าหลังจากเกิดเหตุปั๊บก็เข้าแจ้งความ
พนักงานสอบสวนส่งตัวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็มีการนำผลการตรวจร่างกายมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่
โดยในใบตรวจร่างกายคุณหมอระบุเอาไว้ว่าเป็นแผลถลอก
แล้วก็ฟกช้ำตามร่างกายส่วนทางด้านคู่กรณีบ้างคุณผู้ชม
ก็คือนายนัทธพงศ์แล้วก็นางสาวกฤษณาก็ไปที่ทางสอนอเหมือนกันนะคะ
แสดงความบริสุทธิ์ใจเหมือนกันค่ะแล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ได้เป็นการรุมกระทืบไม่ได้เป็นการรุมทำร้าย
ตามที่ทางคู่กรณีกล่าวอ้าง แต่เป็นการทะเลาะวิวาทตามประสาผู้หญิงเท่านั้น นะคะ จะไป รุมจิกเพราะว่าคนนี้เขาเป็นถามน้องผู้หญิงว่าเฮ้ยสามปีที่ผ่านมามึงโพสใน ไอ จี คืออะไรวะอะไรประมาณเนี้ยเสร็จปุ๊บไอ้แฟนเขานะครับที่เป็นทอมคนนี้ครับบอกว่าไม่ใช่สามปีสี่ปีแต่พูดแบบกวนๆนะครับคือแฟนของผมเนี่ยได้มีการจิกนะครับน้องคนที่มาแจ้งความนะครับและในระหว่างที่จิกเสร็จปุ๊บก็มีผมยอมรับครับ
ประมาณอีกคนสองคนก็เหมือนจะไปลุมจิกเพราะว่าคนนี้เขาเป็นพูดตรงครับเป็นเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนั้นคือคือน้องๆก็รักก็เลยจะไปลุมจิก
เสร็จปุ๊บพอลุงจิกผมหันไปเสร็จปุ๊บผมเป็นคนไปห้ามนะครับ
โดยการที่ดึงมือเขาออกนะครับจากเขาเรียกว่าหัวของน้องคนนั้น
พอดึงออกเสร็จปุ๊บน้องคนนั้นล้มลงปั๊บ
พอน้องคนนั้นล้มลงเสร็จปุ๊บน้องคนนั้นยืนขึ้นบอกว่าพวกมึงลุมกู
ซึ่งความจริงไม่ได้รุมซึ่งความจริงเขาเขาคือผมยอมรับเขาเขามีปากเสียง
เขาบอกว่าผมเนี่ยสั่งคนลุมสั่งคนอะไรอย่างเงี้ยผมยืนยันว่า
มันน่าตกใจแล้วมันเป็นไปไม่ได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จริงมันไม่น่าจะมาในสภาพที่ขนาดนี้ ธุรกิจครับ
หลังจากที่ผมเนี่ยเจอเคยเจอกระแสข่าวยอมรับนะครับจากบุคคลหนึ่ง
แล้วเสร็จทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็มีการแดกดันกันในเฟซบุ๊คบ้าง

ตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจก็มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมไปแล้วส่วนหนึ่ง
ส่วนการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยต้องตรวจสอบกันต่อคุณผู้ชม
ว่ามีการรุมทำร้ายร่างกายถึง สามสิบ คนตามที่ผู้เสียหายให้การกับเจ้าหน้าที่หรือไม่
ส่วนทางด้านทนายบ้างค่ะทนายเกิดผลก็บอกว่า
ตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครเลยนะคะ
แล้วก็ผู้เสียหายก็กลัวไงว่าจะเกิดกรณีแบบนี้มีการมาทำร้ายซ้ำอีกหรือเปล่า
เพราะว่าทางฝั่งนั้นเขาก็เป็นคนที่มีเงิน
แล้วก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ดังนั้นผู้เสียหายก็เลยมาแจ้งกับทนายเกิดผล
แล้วก็ขอให้ทนายเกิดผลเข้าช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะ